กลับมาเที่ยวในบ้านเรานะครับล่าสุดกระทรวงพาณิชย์มีการเปิดตลาดต้องชมแห่งใหม่ครับ
อยู่ที่ตลาดครองบางหลวงเป็นแห่งที่สองแล้วในปีนี้นะครับตามนโยบายของรัฐบาลครับ
ผลักดันให้นักท่องเที่ยวนั้นไปเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวข้างเคียงเพิ่มมากขึ้น
ติดตามพร้อมกันกับรายงานของคุณชดารัฐโภคะธนวัฒน์ครับ
ตลาดคลองบางหลวงพัฒนามาจากตลาดชุมชนริมน้ำ
มีทั้งร้านค้าดั้งเดิมและร้านค้าใหม่
ขายอาหารขาวหวานอาหารไทยท้องถิ่น
เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาสู่ย่านชุมชนคลองบางหลวง
ถือเป็นตลาดที่มีความโดดเด่นในลักษณะตลาดชุมชน
ที่มีเรื่องราวของวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ดั้งเดิม

ก็ได้เปิดตลาดคลองบางหลวงแห่งนี้ให้เป็นตลาดต้องชมแห่งล่าสุดค่ะ
ตามนโยบายของรัฐบาลในการส่งเสริมเศรษฐกิจของประเทศ
โดยการที่ใช้ตลาดชุมชนนะคะ
เป็นเครื่องมือในการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนและก็นักธุรกิจท้องถิ่นค่ะ
โดยตลาดคลองบางหลวงแห่งนี้ก็นับเป็นแห่งที่สองในปีนี้แล้ว
กระทรวงพาณิชย์มาเปิดเป็นตลาดต้องชมในกรุงเทพมหานครค่ะ
อกจากนี้ประชาชนในท้องถิ่นจะมีรายได้เพิ่มมากขึ้น
ทั้งจากการจำหน่ายสินค้าได้เพิ่มขึ้นและยังมีรายได้จากการท่องเที่ยว
ที่ประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเที่ยวชมในตลาด
และในพื้นที่ใกล้เคียงของตลาดอีกด้วยค่ะ
โครงการใหม่ที่อยู่ระหว่างดำเนินการเนี่ยคือการที่จะจ้างสถาบันศึกษาเข้าไป
ช่วยปรับปรุง ตั้งแต่ พื้นที่สถานที่สิ่งอำนวยความสะดวกหรือว่าจุดถ่ายภาพนะคะ
นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังจะช่วยอบรมให้กับผู้ประกอบการในชุมชน
ตั้งแต่ในเรื่องของการพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์หรือว่าพัฒนาบรรจุหีบห่อด้วย
นอกจากนี้เราก็ยังทำป้ายทั้งป้ายสินค้าหรือว่าป้ายของร้านเนี่ยให้กับแต่ละตลาดด้วยนะคะ
จุดเด่นของตลาดคลองบางหลวงคือพิพิธภัณฑ์ชุมชนและสวนสมุนไพรวัดกำแพง
บอกเล่าเรื่องราวความเป็นมาของพื้นที่ผ่านสิ่งของเก่าแก่ของวัดและของสมาชิกในชุมชน
ชมธรรมชาติกลางกรุงจากสวนสมุนไพรและต้นไม้ที่กระจายอยู่ทั่ววัด
และยังมีบ้านศิลปินที่ตั้งอยู่ปลายสุดของเรือนแถวไม้ริมน้ำ
ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
และยังสามารถตามรอยศาสนสถานสำคัญวัดต่างๆที่ตั้งอยู่ภายในบริเวณโดยรอบ
เช่นวัดคูหาสวรรค์วรวิหาร วัดกำแพงบางจาก วิหารหลวงปู่สุวรรณคีรี
ปัจจุบันกระทรวงพาณิชย์ได้เปิดตลาดต้องชมไปแล้วทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แห่งในทุกจังหวัดทั่วประเทศ
โดยตลาดต้องชมแห่งต่อไปที่จะมีกำหนดเปิด คือตลาดนางเลิ้ง เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร
ซึ่งเป็นตลาดชุมชนจำนวน หกสิบเจ็ด ร้านค้า และตลาดพลูเขตธนบุรีกรุงเทพมหานคร
ซึ่งเป็นตลาดชุมชนมีจำนวน เก้าสิบสอง ร้านค้า เป็นตลาดจำหน่ายอาหารปรุงสำเร็จ ขนมหวานและของทานเล่นค่ะ
ชดารัฐโภคธนวัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน